วันนี้ สองพันสี่สิบแปด คนนะครับท่านผู้ชมครับ

ส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อในประเทศนะครับติดเชื้อในประเทศ สองพันสามสิบแปด ราย
ต่างประเทศเนี่ยสิบรายมีผู้เสียชีวิตเพิ่มแปดศพนะครับ
ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมณขณะนี้คือหนึ่งร้อยสี่สิบแปดศพนะครับตั้งแต่การระบาดระลอกแรกนะครับ
ยอดผู้ป่วยสะสมโควิด สิบเก้า ในไทยณขณะนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปด รายนะครับ
ผู้เสียชีวิตแปดศพในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นรายที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับเป็นผู้ชายไทยอายุหกสิบเอ็ดปีนะฮะ
รายละเอียดก็ตามหน้าจอนะครับมีเรื่องของความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคประจำตัวแล้วก็สูงอายุด้วย
รายที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองนี่เป็นชายไทยอายุสี่สิบห้าปีนะครับทุกผู้ชมครับมีภาวะไตวายเฉียบพลันด้วยนะครับ
รายที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามเป็นผู้ชายไทยอายุยี่สิบสี่ปีนะ
แต่ว่ามีปัจจัยเสี่ยงก็คือเกี่ยวกับโรคประจำตัว ค่ะ รายที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เป็นผู้ชายไทย
แต่ท่านนี้เนี่ยอายุเก้าสิบสองปีแล้วเป็นชาวชายภูมินะครับ มีโรคประจำตัวนะครับแล้วก็สูงอายุด้วย
รายที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเป็นผู้ชายนะครับชายไทยอายุหกสิบสามปี มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของญาติ
ที่มาเยี่ยมจากต่างจังหวัดนะฮะเป็นชาวจังหวัดยาลานะครับสำหรับผู้ป่วยรายนี้แล้วก็เสียชีวิต
และรายที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกเป็นผู้หญิงนะครับหญิงไทยอายุห้าสิบสองปีเป็นคนกรุงเทพนะครับ
รายที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเป็นผู้หญิงนะครับเป็นหญิงชาวไทยอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
และรายที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดชายไทยอายุหกสิบปีนะฮะนี่เป็นแปดรายที่เป็นตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในวันนี้นะครับ
ถ้าเราจะไปดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในการระบาดระลอกนี้นะครับระลอกที่สามนะฮะ
เริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษายน นี่มาถึงยี่สิบห้าเมษายนนะครับตัวเลขคือเมื่อวานนี้นะฮะ
เกือบจะเดือนเมษาทั้งเดือนแล้วเนี่ยจะเห็นว่าผู้ติดเชื้อตั้งแต่หนึ่งเมษายนนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ติดเชื้อนี่นะฮะแล้วก็ผู้เสียชีวิตติดเชื้อนี่สีเหลืองนะกราฟสีเหลืองเสียชีวิตกราฟสีแดง

จะเห็นว่าตัวเลขวันที่พุ่งทะลุขึ้นไปสูงที่สุดเนี่ยโอ้โหวันนั้นทุกคนแบบ แม่มันเครียดมากๆนะฮะยี่สิบสี่เมษายนเนี่ย

เห็นไหมสองพันแปดร้อยสามสิบเก้า คนนะครับที่ติดเชื้อเสียชีวิตไปอีกแปด ยี่สิบห้าเมษายนเมื่อวานนี้เนี่ย

ก็ลดไปอีกประมาณสี่ร้อยโดยประมาณนะคะ

แต่ก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกท่านด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้รายงานเกี่ยวกับเรื่องของผู้ได้รับวัคซีนนะครับ

เป็นเรื่องสำคัญมากของคนไทยแล้วก็ทุกประเทศในโลกใบนี้นะครับ
สองนะฮะทุกคนต้องฉีดคนละสองโดสนะครับถ้ารวมตัวเลขทั้งหมดตอนนี้
ผู้ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในไทยเนี่ยฉีดไปแล้วทั้งหมดนะครับ
โดส แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองแยกตามหน้าจอแบบนี้นะครับ
จากคนไทยทั้งหมดหกสิบหกล้านคน ค่ะ ที่เหลือก็รอทยอยทยอยเข้ามา
แล้วก็ รีบฉีดกันจะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่ทั้งประเทศ